สองพันสิบแปด รับบทน้อง เป็นน้องนักศึกษาฝึกงานที่เปรี้ยวกวนประสาท
ใช่แล้วก็ไปยั่วยวนพี่ป้องนวัดค่ะ

ตอนแรกว่าจะไม่สัมภาษณ์แต่ตากล้องนี่แหละชอบไปถ่ายรูปนาง
ฉันก็เลยขอดูแบบหน่อยซิทำไมมันคนชอบเยอะนะนะคะ

น้องมีแฟนหรือยังมีแล้วค่ะพี่
เป็นตำรวจคบมาสามปีแล้วค่ะ
บอกว่าทำไมไม่แบบว่าเป็นพี่น้องไม่พี่น้องแล้วค่ะพี่ขี้เกียจแอป

ก็ไม่นะพี่ทุกคนบอกว่าแฮปปี้ดีหมด

ไปฟังน้องเจนิสเปิดใจเลยค่ะ

ชื่อเคนด้วย อืมตำรวจ อะถามลำมาก่อนปกติ

มีแฟนหรือยังเนี่ย อ้าวมีแล้วค่ะ อ้าวหนูพูดได้เลยว่ามี ค่ะพูดได้เลยหนูทำไมเหรอปกติเขาห้ามพูดกันเหรอ

เหนื่อยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอ๊ยเป็นภูมิเป็นเพื่อน
เดี๋ยวแบบไปเจอในไอจีเดี๋ยวจะโป๊ะแตกอีกก็เลยเออนะมีเลยดีกว่า

ทุกคนพูดเพื่อนทุกคนพูดแบบโชคดีมากได้แฟนดีมาก
ลงไอจีใช่ไหมได้ไปดู ไอจีไปดูได้ค่ะ
กลัวค่ะเราก็ตอบบ้างแบบตอบน้อยตอบแบบให้รู้ว่าโอเคเฟรนโซนนะ
ใช่อย่ามาจีบเลยมีแฟนแล้ว
แต่นางก็ชัดเจนว่าไม่ใช่นะจ๊ะ ใช่ค่ะ